เราข้ามฝั่งไปที่ฝั่งธนเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการประกาศว่าจะรวมตัวกันก็คือที่บริเวณวงเวียนใหญ่
ก็ตอนแรกไปรวมตัวกันที่แยกตากศิลป์กันก่อนนะฮะก็ร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เช่นเดียวกันรวมทั้งเรื่องของข้อเรียกร้องต่าง
แต่ว่าก็ไม่ได้มีแกนนำตามที่เขาบอกว่าทุกคนก็คือแกนนำเหมือนกันเป็นกลุ่มราศดรหกสามนั่นเองนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ทางด้านของฝั่งทนนี่อันนี้คือแยกตากสิน
นักข่าวเราก็ไปปักหลักรอก็คนทยอยเดินทางมาแต่ว่าการจราจรก็ไม่ได้ปิดอะไรนะ
รถก็ยังคงผ่านได้เขาอาศัยตรงเกาะกลางบ้างตรงนั้นตรงนี้บ้าง
แต่ว่าพอช่วงหนึ่งก็ปิดการจราจรด้านล่างฝั่งขาเข้าขาออกไปไม่ได้
แต่ว่าข้ามสะพานด้านบนที่ไปบางบัวทองไปได้อยู่
แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะฮะระหว่างที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาอยู่เต็มพื้นที่เนี่ย
มีรถพยาบาลขับผ่านต้องการใช้เส้นทางนี้พอดี
แล้วภาพที่เห็นคือกลุ่มผู้ชุมนุมก็พร้อมใจกันแหวกทางให้รถพยาบาลนี่
ก็ผ่านไปได้ไปส่งผู้ป่วยในรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ
จนกระทั่งเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับคุณผู้ชม
ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเองได้ประกาศยุติการชุมนุม
แต่ว่าก่อนที่แต่ละคนจะแยกย้ายกันกลับไป
เขาก็ร่วมกันเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือตามภาพที่คุณผู้ชมเห็น

แต่ก็มีตัวแทนแหละเขาใช้ว่าตัวแทนบางคนที่พูดผ่านทรโขง
จนผู้ชมนุมทยอยเดินทางกลับไป
ก็เขาเป็นจุดกันไปว่าใครจะเป็นตัวแทนขึ้นพูดอะไรแบบนี้นะฮะ

แม้จะมีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วก็ตามเนี่ย
แต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนจับกลุ่มกันอยู่บ้าง
ตรงแยกตากศิลปมุ่งหน้าไปฝั่งดาวคนองนะฮะ
จุดนั้นจะมีเครื่องขยายเสียงของผู้ชุมนุมไปประกาศเป็นระยะ
ขอให้ทุกคนกลับบ้านเรายุติการชุมนุมแล้ว
แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้
ก็คือเดี๋ยววันนี้เขาจะมาเจอกันใหม่เขาว่าอย่างนั้น
ผ่านไปถึงสามทุ่มครึ่ง

ว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมหรือเปล่าที่ไปทำแบบนี้
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งแถวฝั่งทน
ไปร่วมชุมนุมแต่ไม่ยอมเดินทางกลับ
ตามที่คนที่เขานำเขาประกาศยุติไปแล้ว

แล้วก็มีรถน้ำของสำนักงานเขตครองศาล
กลุ่มนักเรียนอาชีวะกลุ่มนี้เขาบอกว่าเข้าใจผิด
คิดว่าจะไปฉีดน้ำสลายฝูงชนของเขาหรือเปล่า
มีการคว่างปลาเข้าของไปทุบทำลายรถน้ำของกรทมไป
แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการทำความเข้าใจกันเสร็จ
ปุ๊บก็เข้าใจกันดีทั้งกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
ก็เลยยกมือไหว้ขอโทษคนขับรถน้ำเหตุการณ์ก็เลยจบลงได้ด้วยดี
แต่ว่าก็มีคนบางส่วนเอาคลิปนี้ภาพนี้ไปแชร์ในโซเชียลก็เลยเป็นความเข้าใจผิดกัน
อันนี้อธิบายแบบนี้ตอนนี้เขาเข้าใจกันแล้วเรียบร้อย
ขณะเดียวกันเฟซบุ๊คกลุ่มฟันเฟืองธนบุรีก็เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
ซึ่งรวมตัวกันไปชุมนุมที่วงเวียนใหญ่ก่อนหน้านี้เนี่ย
นะได้โพสต์เรียกร้องให้กลุ่มนักเรียนอาชีวะที่ยังอยู่นะฮะ
ให้กลับไปที่บ้านซะพร้อมติดแฮสแท็กประกาศครั้งสุดท้าย
อาชีวะที่ยังอยู่ที่วงเวียนแยกย้ายกลับบ้านด่วน
หากยังมีคนอยู่แสดงว่าอาชีวะปลอมมาสร้างสถานการณ์ นะฮะนี่นะฮะ อืม
ต่อมาเฟซบุ๊คกลุ่มฟันเฟืองธนบุรีก็ออกมาโพสต์ขอโทษ
ประชาชนและคนที่ไปร่วมชุมนุมในครั้งนี้จากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นด้วย
อันนี้ก็เป็นที่ฝั่งทนจากวงเวียนใหญ่แล้วก็แยกตากศิลป์นะครับ
ไปดูที่ บี ที เอส อุดมสุขกันบ้างครับเป็นจุดหลักอีกจุดหนึ่งที่มีการชุมนุมนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมทยอยมาตอนสักประมาณบ่ายสามเหมือนกับจุดอื่นๆนั่นแหละนะครับ
ประมาณบ่ายสามมามาชูนิ้วกันแล้วก็มาตะโกนขับไล่นายกรัฐมนตรีนะครับ
จากนั้นก็ได้ยึดพื้นที่สี่แยกอุดมศุกร์เป็นพื้นที่การชุมนุม
จนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับกลุ่มผู้ชุมนุมลงมาบนถนนแล้วก็เดินเท้าไปรวมตัวกันที่แยกบางนา
ระหว่างทางก็มีรถยนต์บางคันแหละครับนะฮะเปิดกระจกชูสามนิ้วด้วยรถจักรยานยนต์บางคันก็แสดงสัญลักษณ์เหมือนกัน
ส่วนตำรวจก็มาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการเข้ามาขัดขวางหรือว่ากระชับพื้นที่การชุมนุมแต่อย่างใด
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับกลุ่มผู้ชุมนุมยึดพื้นที่แยกบางนาโดยมีมวลชนเป็นจำนวนมากนะครับจุดนี้ไม่มีแกนนำครับการชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ไม่นานนักก็มีรายงานว่ามีรถตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาจอดใกล้ไบเทคบางนาแต่ก็ไม่มีเหตุอะไร
กระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมีการประกาศยุติการชุมนุมที่แยกบางนา
ผู้ชุมนุมแยกย้ายเดินทางกลับแล้วก็มีการเก็บขยะออกไปด้วย
แต่ก็มีรายงานนะครับว่าผู้ชุมนุมบางส่วนยังไม่เดินทางกลับ
ส่วนรถยนต์ก็สามารถผ่านแยกบางนาได้ตามปกติ
ตั้งแต่มีการประกาศยุติการชุมนุมครับ
คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ทยอยลักษณะคือเป็นดาวกระจายไปหลายจุด
อีกหนึ่งจุดที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อวานนี้ก็คือ
แยกแครรายจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชม
จุดนี้เนี่ยมีนายชินวัฒน์จันกระจ่างแกนนำมวลชนคนรุ่นใหม่ของนนทบุรีเป็นแกนนำนั่นค่ะ
แล้วก็มีหมายจับออกมาด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงสักประมาณบ่ายสามครึ่ง
พอทางการทราบว่ามีการนัดรวมตัวกันของกลุ่มเนี่ยนะคะ
เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีแล้วก็กลุ่มนนทบุรีปลดแอบเท่านั้นแหละค่ะ
ทางสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่วิ่งระหว่างบางใหญ่เตาปูนก็ประกาศปิด
งดให้บริการสถานีนี้ทันทีค่ะต่อมาเวลาสักประมาณสี่โมงเย็น
กลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินทางกันมารวมตัวกันมากขึ้น
มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นี่ค่ะคือชูสามนิ้วถือป้ายข้อความให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุม
ใช้ความรุนแรงหยุดคุกคามประชาชน
ตรงจุดนี้อย่างที่บอกไปมีนายชินวัฒน์จันกระจ่างเป็นแก่นำนะคะ
จากนั้นกระทั่งเวลาสักประมาณหกโมงเย็นค่ะ
มวลชนมากันจนเต็มพื้นที่ใช้คำว่าล้นหน้าสถานีรถไฟฟ้า
นายชินวัฒน์ตัดสินใจเคลื่อนขบวนพามวลชนเดินเท้า
ไปตามถนนรัฐนาธิเบสมุ่งหน้าไปที่แยกแคราย
โดยมีการประกาศบอกกับตำรวจตลอดระยะเวลาการเดินเท้า
บอกว่าตัวผมคือนายชินวัฒน์เพิ่งได้ประกันตัวออกมา
แล้วก็มีหมายจับเพิ่มด้วยเป็นหมายจับที่สารแขวงปฐุมวัน
ได้มีการอนุมัติออกมาแล้วบอกว่าถ้ามีหมายจับ
ตำรวจไม่ต้องเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวจะออกไปเอง
อย่าเข้ามาจับเพราะกลัวว่าจะเกิดการปะทะกับมวลชนนะคะ
พอเดินทางมาถึงได้มีการปิดการจราจรทางกลางแยกแคราย
แกนนำได้มีการประกาศให้มวลชนจับจองที่นั่งกลางแยกแคราย
โดยมีตำรวจจากโรงพักรัฐนาธิเบส
คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็มีการพูดประชาสัมพันธ์
เส้นทางเลี่ยงให้กับคนที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นนายชินวัฒน์ค่ะขึ้นเวทีบนรถขยายเสียง
มีการประสัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลเป็นระยะ
มีกลุ่มแกนนำคนรุ่นใหม่สลับสับเปลี่ยนขึ้นปราศัย
มีการชูสามนิ้วเปิดไฟแฟลชโทรศัพท์มือถือ
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ท่ามกลางสายฝนที่ก็โปรยปลายลงมาด้วยนะคะ
จนกระทั่งเวลาสักประมาณสามทุ่มทางแกนนำได้ประกาศยุติการชุมนุม
โดยมีการร่วมกันยืนร้องเพลงชาติก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่ก็ไม่ได้มีการประกาศนัดกันนะคะว่าจะมีการชุมนุมอีกเมื่อไหร่อย่างไร
แต่บอกให้ชุมนุมเนี่ยบอกให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยติดตามข่าวสารจาก เพจเฟซบุ๊คของกลุ่มราศดร
คือเขาไม่ประกาศนะครับนักข่าวของคุณผู้ชมก็ลำบากนะครับ
ก็มานั่งเดาใจกันนะ ว่าเขาจะไปไหน วันนี้เราก็เดานะ
แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวกันนิดเดียวที่จะได้ไป ติดตามรายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบสถานการณ์
ต้องอย่างที่ทราบดีว่าเขาไม่ได้ประกาศเมื่อวานเรามารู้กันสักประมาณสักบ่ายแล้ว
นะฮะก็จุดสามจุดที่ออกมานอกเหนือจากลาดพร้าวอุดมสุขแล้วก็ทางวงเวียนใหญ่แล้วเนี่ย